ดูเรื่องนี้เรื่องนี้วิจารณ์สนั่นเลยอืม

แข่งกินวิบากแข่งทำอะไรแข่งกันปลูกต้นไม้แข่งอะไรดี
อันนี้แข่งกินเหล้า
ถ้าคุณหยุดก่อนคุณอ้วกแตกคุณแพ้นะจ๊ะ
เฮ้ยชิงเงินรางวัลเรื่องแบบนี้มีจริง
เขาประกาศลงสื่ออย่างนี้เลยเหรอเหล้าขาวสี่สิบดีกรีเนี่ยนะ
ใช่ให้ดิฉันให้คุณอ่านโพสต์เลยอ่านเนี่ยคุณดู
ประกาศรับสมัครคนที่ชื่นชอบในการดื่มเหล้าขาว
การแข่งขันในครั้งนี้ต้องดื่มเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี
ยี่ห้อไหนก็ได้ชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
และเหล้าขาวขวดเล็กอีกสองหลัง

เออจัดปีแรกนะจ๊ะ

คุณต้องมีค่าสมัครไม่ได้เดินเข้าไปได้เฉย
เหล้าขาวฟรีกับแกล้มฟรี
ตลอดเวลาการแข่งขันชมวงดนตรีฟรี
ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนจ้า
แล้วคนชนะต้องกินเหล้าขาวไปสักเท่าไหร่ถึงจะ

เออเนี่ยกติกาที่ฉันเล่าให้ฟัง
กติกาของเขานะคะนี่เลยค่ะ

แต่ข้อสองถ้าคุณดื่มแล้วอาเจียนหรืออ้วก
เอาง่ายก่อนเที่ยงคืนถือว่าคุณแพ้จ้ะ

อีกข้อค่ะดื่มเหล้าแล้วคุณห้ามพ่นออกมา

และถ้าเกิดสมมุติมันเกิดมีคนอาเจียนขึ้นมาคุณ
เขาจะใช้วิธีการวัดปริมาณเหล้าว่า
ใครดื่มเยอะถือว่าเป็นผู้ชนะ

ตรวจปัสสาวะคนลงสมัครด้วยคัดกรองหาสารเสพติด

ปิดรับสมัคร ห้า ตุลาคมนี้นี่คือสิ่งที่คนวิจารณ์กันสนั่น
ล่าสุดนะคะในแพทย์สกลด่านพักดีผู้เชี่ยวชาญ
ด้านจิตแพทย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมิเตือนแล้วนะคะ
เตือนไปยังคนที่ชอบชื่นชอบการดื่มเหล้า
โดยเฉพาะการดื่มในเวลาที่จำกัดแบบนี้

ถ้าร่างกายได้รับปริมาณแอลกอฮอล์เข้าไปเป็นจำนวนมาก
คุณอาจจะเกิดอาการอย่างเช่น
สับสนซึมอาจหมดสติ
ร้ายแรงที่สุดถึงขั้นเสียชีวิตได้

ถ้าเกิดมันเข้าไปกัดกินกระเพาะ

และเกิดการอักเสบก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน
และไม่อยากให้มีพฤติกรรมเสี่ยงในลักษณะนี้

แค่อ่านโพสต์ก็รู้สึกผอืดผอมแล้ว

หรือสนับสนุนหรือเปล่าล่ะ ค่ะแล้วแต่ละกันค่ะ ไม่หรอก